เราไปชมบรรยากาศสีสันข่าวเช้ากันได้เลยครับ

เมียว เมียว
จับมาขังแบบนี้ไม่เหมาะนะนาย

ขอหาวิธีออกเองก็ได้

ลากลากดึงดึงดึงเย่เจ้านายขังเราไม่ได้หรอก

เราต้องหาวิธีการที่จะออกไปจากกรงให้ได้
เย่เปิดได้แล้วเช่นกัน
เอ๊ะไม่เอาไม่เอาไม่เอาดีกว่า
เดี๋ยวเจ้านายรู้โดนดุด่าเอา
เดี๋ยวเป็นเรื่องขอเข้าไปเหมือนเดิมดีกว่า
เดี๋ยวเสียชื่อตระกูลแมวดีๆอย่างฉันหมดเลย
ว้าวว้าวขับรถเก่งซะด้วย
แม่เอ๊ะทำไมนั่น
ทำไมทิ้งขยะลงมาอย่างนั้นล่ะ
นิสัยไม่ดีเอาซิเลยนะเนี่ย
งานนี้ต้องขอทำอะไรสักอย่างแล้ว
อ้าว ชุด
ขยะกลับไปที่เดิม
แหมแหมสุดยอดยอดเยี่ยมจริงๆครับ

ไม่รู้ว่าจะเข้าถึงรถพระธรรม
หรือจะดูฟุตบอลโลกรอบดึกกับคุณพ่อก็ไม่ทราบได้
แต่ละรายแหมเข้าถึงเข้าถึง
โยกเกกเอ่ยน้ำท่วมเมฆ

หรือจะหลับเลยดีกว่าไหมครับคุณลูก
ปิดท้ายด้วยการพาไปเที่ยวสวนสัตว์ดุสิต

ฮิปโปตัวใหญ่สองตัวผู้อาวุโสแห่งเขาดินแห่งนี้
ที่เวลามากินอาหารก็เรียกกันมากินแบบนี้แหละครับ
เดินเรียงแถวกันมาแล้วก็อ้าปากรอผักแบบนี้ล่ะครับ
น่ารักอีกแบบคุ้นเคยกับผู้คนเป็นอย่างดี
ถ้าเป็นแบบนี้นะ ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ